หญิงคนไหนได้ชายที่คอยปกป้อง
ไม่ให้ใครมาว่าร้ายเนี่ยถือว่าโชคดีมาก

แต่วงเล่าวงนี้คุณผู้ชมเป็นวงเล่าของช่างแอร์

บอกให้หยุดแล้วนะยังไม่หยุดพูดอีกก็เลยเอามีดแทงซะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ ต้องมาพัดเลยอะ กู้ภัยมานะอ่า
โอ้โหโดนแทงเข้าไปฮะ
โอ้โหจมกองเลือดเลยครับอธิวัฒน์พานทองอายุสามสิบปี
เป็นช่างแอร์มีแผลโดนแทงเข้าแขนซ้าย
เป็นแผลฉีกขนาดใหญ่เลยนะ
ตรงนี้คือริมถนนห้วยใหญ่หมู่สิบอำเภอบางละมุงที่ชนบุรีครับ

ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้ไปไหนนะยังยืนมองยืนมองอธิวัฒน์
นี่โอ้โหดูกดดูตาดิดูตาดิ

โอ้โหถ้าไม่ห้ามไว้ดีไม่ดีจะเข้าไปแทงซ้ำบ้างเนี่ย
มองตาขวางคนนี้คือสมใจเทพศิลาครับก็ช่างแอร์เหมือนกับอธิวัฒน์นี่แหละ
เพื่อนอีกคนต้องคอยกอดขวางไว้เลยเพื่อนส้มเนี่ย

ยังด่าต่อนิดนึง ใน ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจยังเจอมีดปลายแหลมยาวสักยี่สิบเซนครับ เออ เออ

ฮะ เขาแซวเขาคุยอะไรกันจะได้ไปอุทาหรณ์คนวงเล่า
ว่าเรื่องแบบนี้อย่าเล่นยังไงเรื่องอะไรคือต่อให้
ด่ากันเองก็ว่าเรื่องใหญ่แล้วนี่ไป ด่าเมีย เพื่อน นะ เอ อ คือตอนไปคุมตัวไว้เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหยังชี้หน้าด่าไม่เลิกนะ เออด่า เมีย ที่เคารพเรามัน คบไม่ ได้เออแขวะ เมีย เออ
สมใจรับว่าไอ้มีดนั่นผมเองผมใช้แทงไอ้อธิวัฒน์เองจับผมเลย
ผม กับอธิวัฒน์เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาสิบปีเลยนะ ก่อนเกิดเหตุก็กงเหล้าด้วยกันเนี่ย
พอเมาได้ที่ปุ๊บ อธิวัฒน์ดันมาแขวะ
แขวะถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของเมียผมอะ

มันเป็นอดีตไปแล้วทำไมจะมาแขวะทำไม
แล้วผมเห็นว่าอธิวัฒน์เมาแล้วก็เลยปรามไป
อธิวัฒน์หยุดพูดได้แล้วมึงหยุดพูดได้แล้ว
แต่อธิวัฒน์ไม่ยอมหยุดปากนะ ยังใส่ต่ออีกนี่ โอ้โห
ดูสิดูตอนที่แบบขนาดคุยกับนักข่าวนะ

ก็สุดทนแล้วเมียใครใครก็รัก
คว้ามีดไล่แทงอธิวัฒน์ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป

ทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้วเหรอ?

โหนี่พี่เอาเรื่องเอาเรื่องของผมมาพูดเนี่ย

กูจะนอนกี่ครั้งก็เรื่องของกูดิ
มันจะผ่านผู้ชายมาร้อยพันกี่คนมันดิ
เออ ก็เมียกูกูรักเมียกูอะ เออ

ใจเย็น แล้วมึงมึงเป็นใคร

เออมึงเป็นใคร

ผ่านมาแล้วตอนนี้ เมียกูเป็นเมียกูอยู่เนี่ย เออ

สวมกุญแจมือในสมใจอย่างระมัดระวัง

เบื้องต้นเนี่ยก็คุมตัวสมใจไปดำเนินคดี
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสครับ
พี่ก็ต้องมีสติไม่ขาดสติ

พี่ก็ต้องโดนดำเนินคดีอีก